อันนี้เกิดขึ้นเกี่ยวกับรถเหมือนกัน
แต่อันนี้มาเป็นแบบพี่ใหญ่เลย
รถบรรทุกแล้วอาจจะไม่คุ้นชินเส้นทางหรือยังไง
ตรงนั้นเขาจะไม่มีรถบรรทุกสูงผ่าน
แล้วพยายามเหมือนจะไปกลับรถ
ปรากฏมันมีสายไฟคุณระโยงระยาง

เสาไฟฟ้าล้มฟาดใส่รถลองดูค่ะ

ไม่ได้ว่ะเฮ้ย เสาไฟ
เฮ้ยทิศทิศทิศทิศทิศ มันเสามันจะโดนของเราไหมนะเฮ้ยไอ้

เสาไฟ เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย จอดจอดจอดจอดจอดจอด อืม ถอยกันเป็นแถวอุ้ยนี่คือคือคาตากูเลยนะนี่บอบอบ
เบาๆๆไปเร็วๆพวกมึง มันก็กำลังรีบเหมือนกัน ไป อ่าคุณผู้ชม ก็กำลังรีบ
รถบรรทุกอะคือตรงเข้ามาเหมือนจะเข้าซอย
ซอยตรงนี้นะคะเขาจะไม่ให้รถใหญ่มา

คนที่เป็นเจ้าของรถน่ะหน้ารถแล้วเป็นเจ้าของคลิปเขาพูดเลยนะ

คือจะเรียกให้ทุกคนคันอื่นรีบไป
แล้วจังหวะนี้ค่ะคุณนัทธนันตอนที่เลี้ยวมา
เห็นไหมว่าด้วยรถรถบรรทุกมันสูงมาก
มันเกี่ยวสายแล้วเนี่ยตอนรถตู้เนี่ยโอ้โห

เสาไฟมันล้มมาพาดแบบนี้มอเตอร์ไซค์ ไปก่อนละหนึ่ง ใช่

แล้วเสาไฟมันคว่ำมาใส่เขาใช่ไหม
เขาเปิดประตูรถแล้วรีบออกมาจากรถทันทีเลยนะ

พอมันคว่ำลงมาใส่รถเขาเสร็จปุ๊บ

คือคนที่อยู่ในรถบรรทุกคันนั้น
เขาเปิดประตูแล้วหนีออกมาได้ทันแบบหวุดหวิด
คือโชคดีที่อาจจะเป็นตู้ทึบด้วยแล้วรถมันค่อนข้างสูง
นึกออกไหมมันก็โดนไอ้ตรงหลังคารถก่อน
แล้วรถคันอื่นโดยเฉพาะกล้องหน้ารถนี้กลับรถหนีเลยค่ะ
ใช่เอาแต่จริงนะถ้าไม่มีกระบะตู้ทึบ
มันอาจจะฟาดมาโดนมอเตอร์ไซค์อยู่ที่อยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะนี่แหละคุณผู้ชมนะโอ้โหมันเป็นเหตุการณ์ที่มันน่ากลัวจริงอะ
อยู่ตรงแถวแถวสี่แยกวุ่นวายริมถนนพระลือตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ ค่ะ
อย่างที่เห็นเล่าไปหมดแล้ว

พลเมืองดีเขารีบโทรแจ้งเจ้าที่การไฟฟ้าให้มาตัดกระแสไฟโดยด่วนนะ
ก็จะมีรถได้รับความเสียหายไปสองคัน
สอบสวนก็ไปรู้แบบนี้แหละค่ะว่ารถบรรทุกพ่วงอะเขามาแบบนี้
เส้นทางเนี่ยเพราะเขาจะเอาสินค้าไปส่งโกดังแห่งหนึ่งในตัวเมืองพิศนุโลก
แต่คนขับคงไม่คุ้นชินเส้นทาง
แล้วมาถึงตรงนี้เขาบอกว่าคนในพื้นที่แถวนั้นเขารู้กันหมดเลยว่า
ถนนเส้นนี้รถบรรทุกใหญ่ไม่ควรเข้า
และเขาจำกัดความสูงของตัวรถด้วย

แล้วที่บอกว่ารถใหญ่ไม่ควรเข้าคือเสาไฟสายไฟมันเตี้ยไงมันผ่านไม่ได้อยู่แล้ว

ก็เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของจังหวัดพิศนุโลก
เขามาดำเนินการตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูงใหม่แล้วนะคะ
แล้วก็เออนี่อันนี้ใหม่เลย
แล้วก็มีการเดินสายไฟฟ้าจนมาใช้งานได้ตามปกติแล้ว
เพราะตอนนั้นเขาต้องตัดไฟกันหมดนะแถวนั้น
เนี่ยคุณแต่เท่าที่ดูเสาใหม่สายใหม่เนี่ย
รู้สึกว่าเหมือนจะสูงกว่าของเดิมนะ

ทีมข่าวของเราเนี่ยไปดูตรงอันนี้แหละค่ะ
ที่เกิดเหตุสี่แยกวุ่นวายค่ะนะคะ
ตรงนี้มันเป็นจุดเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระลือซอยหนึ่งค่ะ
ก็ไปเห็นว่ามันไม่ได้มีการติดตั้งป้ายแจ้งเตือน

ใช่คุณแต่ทีนี้พอผู้สื่อข่าวของเราไป

แต่คนแถวนั้นจะรู้กันว่า
รถใหญ่เขาไม่ใช้เส้นทางนี้

อะเบื้องต้นบริษัทประกันภัยของรถบรรทุกพ่วง
เขาตกลงชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณี

บอกเลยว่าน่าจะค่าใช้จ่ายเนี่ย